ถ้าแพทย์ไม่ไม่สะดวกให้มอบ ให้มอบเจ้าหน้าที่ ครับ
แต่ว่าถ้าเมื่อเรามอบปุ๊บเนี่ยยังไงมันก็ต้องไปถึงแพทย์ค่ะ
เพราะว่าบทบาทก็คือแพทย์ต้องเป็นคนสรุป อืม
ทีนี้ประเด็นใหญ่ก็คือว่าเวลาที่เจอศพเนี่ย
เราต้องตอบได้สามอย่าง อันที่หนึ่งคือสาเหตุการเสียชีวิต ครับ
ซึ่งสาเหตุการเสียชีวิตพูดง่ายๆคือพยาธิสภาพ
พยาธิสภาพเนี่ยมันต้องผ่าค่ะถ้าไม่ผ่าคุณจะไม่มีทางรู้
สองคือพฤติการการตาย พฤติการก็คือถูกกระทำหรือ
กระทำตัวเองหรือเป็นตามธรรมชาติแต่อันที่สามเนี่ย
ที่แพทย์มักจะเป็นเอามาใช้เยอะที่สุดคือกลไกการตาย
อันนี้มันล้มเหลวจริงแล้วมันเป็นคำแบบ
กองขยะกองใหญ่เลยมันไม่ใช่สาเหตุเพราะฉะนั้น
ถ้าแพทย์ไม่ติดใจ หมายถึงแพทย์คนที่ดูกับตำรวจนะ
ตำรวจก็ไม่ติดใจจริงจริงมันมีมาตรารออยู่อีกอันหนึ่งนะคะ
ว่าหากยังไม่รู้สาเหตุ ให้ส่งศพหรือแยกชิ้นส่วน อืม ครับ
ซึ่งไอ้ตรงนี้ค่ะที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย
มันก็มักจะเป็นลักษณะที่ญาติไม่ติดใจแพทย์ก็ไม่มีความรู้
ก็ไม่ได้อยากจะทำอะไรมากมายใช่ไหมคะก็ไม่ไม่ทำ
ตำรวจก็ไม่ได้อยากจะต้องส่งไปให้มันเสียเวลา
ตำรวจก็ต้องมาแบกภาระค่าส่งมันก็เลยจบลงแบบนี้ค่ะ
ญาติไม่ติดใจซึ่ง ปกติแล้วในสากลทำไม่ได้
คุณหญิงหมออย่างแพทย์ที่มาเนี่ยนั่นก็หมายความว่าบางทีเราก็ไม่ใช่แพทย์เฉพาะทาง
ที่เขาจะเชี่ยวชาญเรื่องเรื่องศพอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ
อาจจะเป็นแพทย์เวรแพทย์ ที่ เชี่ยวชาญด้านไหนก็แล้วแต่ที่เข้า เวร เป็นแพทย์เวร ส่วนใหญ่เลย ใช่ ค่ะ
แล้วก็มาพอดี แล้วแพทย์เวรเขาดูไม่ออกเลยครับว่า ใช่ แล้วก็ที่สำคัญคือ
ว่าอันนี้ผิดธรรมชาติหรือไม่ผิดธรรมชาติ คุณหมอเราเนี่ยเรียนวิชานิติเวชน้อยมาก ครับ
แล้วมันก็ไม่ใช่วิชาง่ายด้วย แล้วก็ข้อสองก็คือว่า อืม
คุณหมอนิติเวชเองก็มีน้อย ปัจจุบันมีเยอะขึ้นแล้ว
แต่ว่ามันไม่มีเจ้าภาพไงคะคือไอ้กฎหมายเนี่ยมันแก้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะ อ่า
ปัจจุบันเนี่ยผ่านไปเท่าไหร่ปีแล้วอะยี่สิบสามปี ครับ
ไม่ปรากฏว่ากระทรวงสาธารณสุขหรือใครก็ตามแต่เนี่ยได้มาสร้างระบบให้มีแพทย์นิติเวชเพียงพอ
มันก็เลยทำให้ก็ยังไปตามหมอทั่วๆไป แล้วหมอทั่วๆไปไม่มีก็ยังไปตามเอา
คือหมอมอบคนอื่นก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้มีปัญหาที่ที่พูดเนี่ยค่ะ
คือความจริงเราควรจะต้องมีหมอนิติเวชประจำทุกทุกโรงพยาบาล ไม่จำเป็นค่ะ
แต่มีหมอนิติเวชที่กระจายเพียงพอที่จะรองรับการส่งต่อนะคะสองคือ
มีการกำหนดแนวทางอย่างที่บอกเมื่อกี้ค่ะในต่างประเทศจะบอกเลยว่า
เวลาการตาย หนึ่งถึงเจ็ดถึงสิบ แบบนี้ ที่เป็นที่เกิดเหตุ ครับ
เช่นเขาจะบอกว่าโดนโดน วัตถุของไม่มีคมที่เกิดเหตุต้องมีหมอนิติเวชไปนะที่พบศพ
อย่างนี้นี่คือเมืองนอกบอกนะ แต่ในในอีกอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ
การตาย หนึ่งถึงสิบ ต้องส่งศพผ่าพิสูจน์โดยสมบูรณ์ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือตายไม่ทราบสาเหตุ
ตายกระทันหัน เพราะฉะนั้นในเมืองไทยเราไม่มีข้อนี้เลยค่ะ อ่า
ในการมีหมอนิติเวศไม่จำเป็นต้องมีทุกโรงพยาบาลแต่ว่าถ้าคุณหมอทุกคน
ตำรวจทุกคนรู้ว่า มีแนวทางเช่นนี้ก็แปลว่าคุณอย่าปล่อยให้ญาติสิครับ
อ่า คุณต้องส่งไปก่อนให้ไปผ่าพิสูจน์จะได้สิ้นสงสัย คือถ้าคุณมีหมอนิติเวชประจำอย่างทั่วถึง
ในแต่ละท้องที่ เวลาที่ตำรวจไปถึงหรือว่าแพทย์เวรไปถึง ก็โอเค
แล้วเขาดูแล้วเฮ้ยมันผิดปกติเขาก็สามารถจะทำเรื่องค่ะ
ส่งไปหาหมอนิติเวชได้โดย ง่าย ค่ะ ได้ง่ายแต่ว่าแม้จะมีไม่ทั่วถึง
ปัจจุบันก็ส่งค่ะ ส่งได้ค่ะแต่เพียงแต่ว่า ก็ส่งได้
ปัญหาใหญ่ก็คือว่าตัวพนักงานสอบสวน กลายเป็นต้องมารับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการส่งครับ
แล้วพอเขาผ่าศพเสร็จเนี่ยสมมติว่าไปผ่าส่งผ่าขอนแก่นสมมติเงี้ยนะคะ
หรือผ่าโรงพยาบาลทั้งหลายที่ ต้นทุนมันมันมีอะ ครับ
ถ้าจะต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ถ้าจะต้องตรวจเนี่ยเขาก็จะเก็บจากตำรวจ
ซึ่งมันก็ไม่ถูกจริงไหมคะ เอ่อหรือไม่เขาก็ส่งวัตถุพยานเนี่ย
กลับมาให้ตำรวจส่งต่อบางครั้งก็เลยไม่ส่งซะเลยอ่า
ก็คือเพราะมันต้องเสียตังค์ ไม่มีค่ะ ไอ้ไอ้งบตรงนี้มัน
มันไม่มีงบที่ว่า จะเบิกตรงกลางเบิก ไม่มีงบให้เลย
ได้สำหรับความสงสัยตรงนี้ไม่มี ไม่มีเลยค่ะ

ในกระทรวงสาธารณสุขจนมาอยู่มหาวิทยาลัยจนไปอยู่กระทรวงยุติธรรม ฮะ
ผลักดันเรื่องนี้มาตลอดแต่ว่าทุกคนเอามือซุกกระเป๋า
ความยุติธรรมเนี่ยประชาชนไม่ควรต้องออกเอง
แล้วก็อย่าลืมนะครับเรามาเปิดปากเปิดความจริงกัน
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือ
กดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ